พูดถึงงานวันนี้ค่ะก็โซวาซูนะคะกับ cushion ตัวนี้
เขาแบบหอมแล้วดีมากอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ผสมกับเป็นแบบเห็ดแครงฝรั่งเศสด้วย
พกพาสะดวกเหมาะกับสีผิวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆดูเป็นธรรมชาติ
แต่เขาเรียกว่าดูดูพอดีแต่ยังเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาลองดูอันนี้
สามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ จริงๆทุกคนเลยแล้วมันก็ตลับเดียวก็พกพาได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอบโจทย์กับทุกคนเลย
เฉดสีที่เขาเพิ่มมาแบบสิบเฉดสีมันตั้งแต่ขาวไปจนแบบเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ทุกสีผิวเลยจริงก็ดีมากค่ะ
เขาดาวนิดนึงค่ะ ที่หัวหิน ค่ะ

ทริปเขาดาวน์อยู่ที่กัมพูชาค่ะ
ก็ไปทำงานนะคะแล้วก็เขาดาวน์บนเวทีเขาอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งเคยไปเข้าดาวน์เขาครั้งแรกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูว่าวิธีการเขาแบบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

มาทีก็ปึ้งแล้วก็แบบยิงแบบพลุแบบ

แล้วมันก็ประมาณแบบสิบกว่าเวทีหันหลังหันหน้าชนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่

นอนในรถเลยค่ะ
ว่าลงแล้วต้องนั่งรถไปวันสี่ชั่วโมงอะค่ะ
ทำงานเสร็จนั่งรถสี่ชั่วโมงกลับมาขึ้นเครื่องตอนเช้าอะไร
มันก็เรียกว่าลากกันยาวเลยแล้วรุ่งขึ้นกลับมาก็ไปหัวหินกัน
ค่ะ เขาถือโอกาสไปเขาดาวกับเราในทริปนี้ด้วย

เพราะว่า เราบังคับ เพราะว่าพอพอไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยต้องบอกว่าอยากให้อยากให้ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

อะไรเงี้ยค่ะ มีน้อยใจใช่ไหมคะแบบว่าปีใหม่ก็ยังต้องทำงาน
แพนว่าพี่หมีคงทำใจไปนานแล้ว ก็เขาก็รู้เขาก็รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่ค่ะแต่ว่าพี่หมีป่วยตั้งแต่ต้นปี
คือพอต้นปีมาจะไปเล่นสวนน้ำจะไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็สมอยู่สองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบประคองตัวอะไรอย่างเงี้ย
แบบเออดีจังเลย
อันนั้นคือเพนพูดชื่อโรงแรมผิดแน่เลยตัดตรงนั้นออกไปนะ
ตัดโรงแรมออกไปนะเดี๋ยวเขาว่าโอเคโอเค

พี่หมีเลยนะ เออใช่ใช่ค่ะ พี่พาไปใช่ไหม ตั้งใจไปดู เรารู้ไหมคะว่าเขาจะ เรารู้ใช่ไหมคะว่าเขาจะพาไปที่นี่แล้วแบบมันโรแมนติก ใช่
รู้รู้ค่ะจริงเราก็เตรียมกันอยู่แล้วว่าเราจะไปที่นี่กันอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราจะไปเล่นสวนน้ำด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะไปที่นี่กันอะไรอย่างนี้
แล้วก็ชวนเพื่อนๆกันไป คุณพ่อคุณแม่ได้ไปรอที่ปราณแล้วค่ะ
คือมันยืนอยู่บนชั้นดัดฟ้าที่ข้างล่างเป็นกระจกหมดเลย
คือเรายังไม่ทันได้โรแมนติกเพราะว่าแบบขาสั่นเลยอะไรอย่างเงี้ย

รีบถ่ายรีบเดินเข้าเลยอย่างนี้ค่ะ

ขอบคุณค่ะ แต่ก็ก็เป็นอะไรดีๆเป็นอะไรดีๆค่ะ
ไม่กล้าพูดเลยแต่ยังสบายอยู่ค่ะยังชิวอยู่เหมือนเดิม
พี่หมีเขามาเอ่ยกับคุณแม่บ้างยังคะ ยังนะคะ

อย่างที่บอกไม่ได้กะเกณฑ์เนาะเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ

แพนเหรอ เมื่อถึงเวลาแล้ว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

ค่ะ คือถ้าพี่ตีมาขอเราก็ เราก็ไม่รู้

ไม่นะคะจริงพี่หมีเขาก็ไม่ได้แบบว่าจะ

แพนว่าเราก็คง

ค่ะ ที่แบบเซอร์ไพรส์จริงๆจังๆไหมคะแพนแบบ

ไม่ได้ลุ้นนะคะคือจริงเราก็เหมือนเจอเจอกันอยู่แล้วอะ
ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะต้องแบบมีเป็นอะไรอะไรอย่างนี้

คงอีกสักประมาณ สอง ปีนะ ยังทำดุษฎีนิพนธ์อยู่เลย
พี่หมีอาจจะจบล่วงหน้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังช่วยกันอยู่เหมือนกันเรื่องนั้น
คือไม่ จำเป็นต้องรอให้จบก็ได้ใช่ไหมคะก็แต่งได้ ค่ะ
อาจจะเป็นคำขาดจากแม่ก็ได้นะแม่จะบอกว่าเอาให้จบก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆไม่ไม่ได้มีอะไรกะเกณฑ์ทั้งสิ้นค่ะ ก็คงแบบเมื่อเมื่อถึงเวลาเท่านั้นเอง ค่ะอะไรนะจ๊ะ แสดงว่าคุณแม่ก็ยังคงห่วง
ก็ยังดูแลกันเหมือนเดิมอย่างนั้นดีกว่าแต่ก็จะบอกแม่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
คือสำหรับแพนนะคะคือเราก็ดูแลกันแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วอะไรอย่าง
อยากให้เขารู้สึกว่าแบบก็จะเป็นเหมือนเดิมอยู่แล้ว
ดีขึ้นแล้วค่ะก็ป่วยรับต้นปีเลยก็เลยบอกว่าโอเค
ก็ถือว่าปีนี้จะได้สุขภาพดีกันตลอดทั้งปีค่ะ ไม่ได้เป็นปีชงนะคะ ก็พยายามคิดเสมอว่าเป็นชงดี ก็ต้องทำ
บุญกันตลอดเหมือนเดิมค่ะ ปกติแข็งแรงแต่คราวนี้คงไปเจอแบบเชื้อไวรัส
อะไรอย่างเงี้ยค่ะไข้หวัดพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อากาศเปลี่ยน
ก็เลย ช้างล้ม นิดนึงค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีขึ้นแล้วค่ะปกติแข็งแรงแต่คราวนี้คงไปเจอแบบเชื้อไวรัส
ไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิด